เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อหลายแห่งหลายพื้นที่

เอาแบงค์ห้ามร้อยเนี่ยทำเป็นหนีบไว้ที่รักแร้

ตังทอนไม่ครบพนักงานบางคนไม่ทราบก็เอาแบงค์ห้าร้อยไปให้อีกใบหนึ่ง
นี่โดนหลายมินิมาตรแล้วนะแล้วฉายาของเขาคือป้ารักแร้เหนียว

ถูกต้องแต่ล่าสุดคุณป้าคนนี้โดนจับดำเนินคดี
แต่ไม่ใช่ข้อหาเรื่องของลักทรัพย์นะ

โดนจับเรื่องของคดีไปเผารถน้องของสามีตัวเอง

เหตุผลคือก็ไม่พอใจ

แต่ว่าคดีนั้นยังไม่ได้มีการไปแจ้งความร้องทุกข์ใดนะครับ
จริงแล้วเขามีชื่อเขาชื่อคุณน้ำพึ่งเนธทิพย์
หรือว่านางน้ำพึ่งเนธทิพย์อายุห้าสิบเอ็ดปี
แล้วก็เอาไปสอบส่วนที่โรงพักนี่เอาเสื้อสีส้มคุมเอาไว้เลยแบบนี้
นักข่าวพยายามพูดถึงถามถึงว่าเอาคุณป้ากรณีที่ไปโกงเงินทอนเขา
ทำมาแล้วกี่ครั้งกี่ท้องที่ทำไมรักแร้เหนียวจัง
ทำไมถึงก่อเหตุได้บ่อยคุณป้าก็ไม่ได้ตอบไม่พูดอะไร
คุณป้าก็ทำสีหน้าเรียบเฉยไม่ตอบคำถาม
ทีนี้ก็ไปถามคดีที่โดนจับว่าไปเผารถของน้องสามีทำไม
เขาบอกว่าเขาโดนดูถูกก็เลยต้องการจะแก้แค้น
พอไปถึงห้องสอบสวนคุณป้าก็ไม่ยอมพูดถึงเรื่องของคดีที่ก่อเหตุมา
สำหรับคุณป้าคนนี้หรือว่านางน้ำพึ่งนะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ในคดีลอบวางเพลิงทำให้เสียทรัพย์นายชาตรี
อายุห้าสิบปีนายชาตรีเนี่ยเป็นน้องของสามีนี่ภาพวงจรปิด
นี่ลักลอบไปแล้วก็ไปเผารถเขานะฮะนายชาตรีเขาหอบหลักฐานเป็นภาพนี้แหละครับ
ไปแจ้งความกับคุณน้ำพึ่งเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าแอบไปเผารถยนต์
รถจักรยานยนต์เสียหายไปห้าคันรวดเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงตี
ของวันที่เจ็ดมกราคมเสียหายไม่ต่ำกว่าหกล้านบาท
นี่ฮะรถจักรยานยนต์รถยนต์เสียหายเต็มไปหมดเลย
เขาบอกว่าก็คนก่อเหตุเป็นพี่สะพ้ายเขา
ก่อนหน้านี้ก็เคยไปมาหาสู่กันแต่ว่า
สักครึ่งปีหลังไม่ได้ไปมาหาสู่กันไม่ได้พูดคุยกันเลย
นะฮะแม้บ้านจะอยู่ติดกันก็ตามแต่สาเหตุเนี่ยยังไม่มั่นใจ
แต่เหมือนคุณคุณป้าคนนี้เคยพูดไว้ว่าอยากจะก่อเหตุที่มันแบบ
สุดท้ายก่อนโดนจับเพราะก่อเหตุมาแล้วหลายคดี

อาจจะมีผลต่อเนื่องความรู้สึกผมนะ
ถ้าเขาเคยถ้าเขาเป็นป้าจักรแร้เหนียวเนี่ย

แล้วเขาเคยบอกกับบางคนว่า
เขาต้องทำอะไรเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย

คงจะผมคงบ้านผมคงเป็นครั้งสุดท้ายของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อยู่ข้างบ้านก็จริงแต่เราจะไม่สนใจกันเลย
เราไม่ไปใส่ใจกับเขาแต่เขาเนี่ยใส่ใจกับเรา
เป็นอะไรก็จะหาว่าเรากันแกล้ง

รถไปโดนขีดที่ไหนมามาแจ้งโรงพักเนี่ย

เพราะผมไม่ทำอะไรให้ไม่เข้าใจอะไม่
ออกอย่างนี้มาประมาณสิบปีแล้ว

จนคิดว่าเราคิดว่าเขาทำงานเป็นหลักเป็นฐานไง
โอ้โหก่อเหตุมาเป็นสิบปี
ใช่มันต้องมีสองส่วนนะคือคุณผู้ชมต้องแยกแยกคดีกัน
แต่ว่าในส่วนของการเผารถก็โดนจับไปแล้ว
นะฮะทีนี้ตำรวจก็พยายามจะเค้นสอบคุณป้าเขาแหละครับ
รับว่าก่อเหตุเผารถของน้องสามีจริง
เพราะว่าต้องการจะแก้แค้นเพราะว่าไม่พอใจเป็นการส่วนตัว
คุณนี่คือก่อเหตุที่ไปเผารถเขา

ที่เผารถห้าคันที่สมุทรปราการ
แล้วคุณฉันจำได้ดิฉันยังอ่านข่าวอยู่เลย
ป้ารักแร้เหนียวเนี่ยเพราะว่าเมื่อวันที่เก้ามกราคม
ป้าแกก็ไปก่อเหตุหนีบเงินห้าร้อยบาทที่บางนาอีก

หลังจากเผาแล้วยังไปก่อเหตุ
แต่ครั้งนั้นเหมือนพนักงานเขารู้แก้วทัน

บอกป้าอย่าเห็นหนีบไว้เอาออกมาอะไรอย่างนี้นะ

แล้วคำถามคือเอาแล้วคดีโกงเงินทอนร้านสะดวกซื้อทำยังไง
ตำรวจก็นำหลักฐานตามร้านวงจรปิดต่างที่มันติดตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยไป

นะฮะที่ไปก่อเหตุ

ก็ใช่ฉันจริงแต่ฉันไม่ได้ไปโกง

เออเออป้าแกบอกว่าเข้าใจผิด

บางคนเขาเห็นคลิปเขาก็บอกว่าจำได้เลย

จะติดกิ๊บอันเดิมผมสีแบบทองหน่อย
หน้ากากอนามัยแล้วก็มีกระเป๋าแบบลายดอกแบบนี้
ครับนี่ก็หลายพื้นที่แหละนะฮะ
ล่าสุดครับทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทษธนกฤษ
รวยอามรีครับรองภูมิกับการสอบสวนสพพระประแดง
ยอมรับว่าผู้ก่อเหตุยังอยู่ที่สพเมืองพระประแดงนะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาคดีเผาทรัพย์ไว้ก่อน
ส่วนคดีโกงเงินเนี่ยเดี๋ยวต้องประสานหลายท้องที่
นะใครเป็นเจ้าทุกข์ร้านสะดวกซื้อไหนมีหลักฐานไปชี้ตัวได้
จะได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไป
แล้วก็จะมีการสอบส่วนเพิ่มเติมในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมจับได้แล้วในที่สุดหลังจากที่เราอ่านข่าวมานาน